น้องอยู่บ้านหลังนี้จะใช้คำว่าบ้านไหมสิ
สภาพแบบนี้เลยแล้วต้องบอกว่าช่วงนี้หน้าฝนด้วย
ฝนเปียกอยู่กันแบบยากลำบาก
แต่เด็กสาวยอดกระตันอยู่วัยสิบหกปีคนนี้

ดูแลคุณพ่อที่แบบโอ้โหแทบจะป่วยครึ่งซีก
ฝั่งขวาร่างกายคุณพ่อเนี่ยเหมือนกับขยับตัวไม่ได้
เป็นโรคหัวใจแล้วก็มีสารพัดโรครุมร้าว
และนี่คือสภาพคุณผู้ชมในเพลิงพัก
บ้านของน้องเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของหมู่ที่เก้าตำบลขนาบนาคนะคะ
ปากพนังนครศรีธรรมราช
สภาพสุดสมอย่างที่เห็นนี่คือของจริงสภาพจริง

แล้วน้องพาดูนี่ฝาผนังนะคะคุณผู้ชม
ก็มุงจากเหมือนกับมุงจากอะค่ะ
แล้วก็ด้านหลังคาเนี่ยก็มีจากที่มุงไว้แล้วฝนตกลงมา
โอ้โหน้ำมันก็รั่วซึมลงมาด้านล่าง
ครอบครัวแล้วก็ตัวน้องเองเนี่ยต้องบอกว่า
โอ้โหน้องเองก็ต้องมีการใช้แผ่นยางเก่า

เพื่อไม่ให้ฝนมันเหมือนกับทะลุลงมาหลังคา
จนอยู่ไม่ได้นอน ไม่ได้นะคะ มีมีเบอร์ โทรไหม
แล้วก็ในกระท่อมหรือว่าเพลิงพักของน้องเนี่ย
มีดวงไฟแค่หนึ่งดวง
เป็นไฟที่ต่อมาจากเพื่อนบ้านด้วย
เนี่ยค่ะน้องก็เล่าให้ฟังเลยนะคะว่า

คุณพ่อท่านนี้ค่ะก็คือนายเจริญขำขาววัยห้าสิบแปดปี
คุณพ่อคุณพ่อเนี่ยป่วยหลายโรคเลยนะคะ
แล้วก็เคลื่อนตัวยากทำงานไม่ได้หารายได้ไม่ได้
ตัวน้องเองไปโรงเรียนพอเลิกเรียนเสร็จ

เล่ากับผู้สื่อข่าวไปก็ปาดน้ำตาไป
น้องบอกว่าพอเลิกเรียนเสร็จกลับมาบ้าน

ไม่ได้ไปเที่ยวเล่นเหมือนเพื่อนคนอื่นนะคะ
ในขณะเดียวกันตัวน้องคนนี้ค่ะวัยสิบหกปีเนี่ย
คือน้องจุธารัฐหรือว่าน้องบีสนะคะ

ชั้นปวชหนึ่งของวิทยาลัยปากพนัง
พอก็เลิกเรียนก็กลับมาบ้านมาดูแลคุณพ่อแบบนี้แหละค่ะ
พอสอบถามคุณพ่อดูบ้างคุณพ่อบอกว่า
เบื้องต้นเนี่ยเหมือนกับในทุกคืนเนี่ยนะคะ
ตัวคุณพ่อเองต้องนอนอยู่บนแคล่ในกระท่อม
ตัวลูกสาวเองก็นอนอยู่ในกระท่อมอะค่ะซึ่งตัวคุณพ่อเองก็พูดทั้งน้ำตาเหมือนกันว่า
ตัวพ่อป่วยเยอะมากไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่อีกนานแค่ไหน
ตัวพ่อไม่ได้ห่วงสุขภาพของคุณพ่อแต่พ่อห่วงลูกสาว
อยากให้ลูกเรียนสูงๆอยากให้ลูกมีบ้านที่แข็งแรงอาศัยอย่างปลอดภัย
เท่านี้พ่อก็หมดห่วงนอนตายตาหลับนี่คือสิ่งที่คุณพ่อบอกนะคะ
ทีนี้คุณพ่อบอกว่าช่วงนี้โอ้โหมรสุมเข้าเยอะมากฝนตกค่ะตลอดแนวชายฝั่ง
ก็ไม่รู้ว่าวันไหนบ้านหลังเนี้ยกระท่อมหลังเนี้ยเพิงพักหลังเนี้ย
จะโดนพายุพัดถล่มพังเสียหาย
เบื้องต้นนะคะคุณพ่อบอกว่าตอนนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัด
นายอภินันที่มีการดำเนินการโครงการสร้างบ้านหลังใหม่ให้เป็นบ้านปันสุขนะคะ
ซึ่งก็จะมีการเริ่มต้นโครงการในวันที่ สี่ กันยายนนี้
โดยที่จะรื้อบ้านหลังเก่าทั้งหมดออก
ขณะเดียวกันทางครอบครัวก็คือตัวคุณพ่อแล้วก็น้องเนี่ย

ให้ได้ต่อลมหายใจและอนาคตของลูกสาววัยสิบหกปีคนนี้ค่ะ
เห็นทั้งสองคนแล้วมีกำลังใจในการใช้ชีวิตขึ้นเยอะ

เอาใจช่วยครับแล้วก็ขอให้ดูครอบครัวนี้เป็นแบบอย่างครับ